ไปช่วยเหลืออีกครอบครัวนะครับที่เขาเคยแข็งแรง
โอ้โหสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติเพราะว่าเป็นนักกีฬาทีมชาติ
แต่ว่าตอนนี้บอกว่าแหมเริ่มจะท้อใจ
แล้วว่าชีวิตยากจนแล้วก็รันทศเหลือเกินนะครับ
ไปตรวจสอบเรื่องนี้กันที่นครพนมนะครับ
เพราะว่านายพรประเสริฐควันสุนายอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนม
พร้อมด้วยนายสง่าแสงแก้ว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปลาปาก
แล้วก็ตัวแทนชาวบ้านได้เดินทางมาต้อนรับ
และให้กำลังใจนางสาวออนอุมาเชษฐาหรือว่าน้องมาย
น้องมายใส่ชุดนักกีฬาทีมชาติแบบนี้
เพราะว่าเธอเป็นนักกรีธาทีมชาติเจ้าของเหรียญทองเลยนะ

ล่าสุดคว้ารางวัลเหรียญทองจากกรีธาประเภทวิ่งสี่คูณร้อย
แล้วก็เหรียญเงินประเภท๑๐๐เมตรในนามทีมชาติไทย
จากการแข่งขันกีฬาเยาวชนนักเรียนอาเซียนสครูเกม

ก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวและก็ประเทศชาติเป็นอย่างมากนะครับ
รัฐดาวันเชษฐาผู้เป็นแม่ก็เล่าให้ฟังนะครับ
ขณะนี้ลูกสาวกำลังจะเข้ารับการศึกษาต่อ

แต่มีปัญหาครอบครัวยากจนไม่มีทุนการศึกษา
เนื่องจากพ่อเดินทางไปทำงานต่างประเทศ
ก็ต้องหาเงินจ่ายค่าในหน้าหลายแสนบาทนะคุณ

ส่วนตัวแม่เองนะครับก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไป
ทำไร่ทำนารายได้ก็ไม่มากนัก
ทำให้ต้องนำโฉนดบ้านที่อยู่อาศัย
ซึ่งเป็นมรดกผืนสุดท้ายที่มีอยู่เนี่ย

เพื่อนำเงินมาส่งลูกเรียนหนังสือ
รวมถึงต้องมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปเก็บตัวซ้อมกรีธาด้วย

บางครั้งรู้สึกท้อนะแต่ก็สู้เพื่อลูก
เห็นลูกชอบเล่นกีฬาอยากเรียนหนังสือ
ในอนาคตลูกจะได้มีงานทำที่ดีนะครับ
เธอจึงต้องตัดสินใจในการดิ้นรนหาเงินให้ลูก
อยากจะขอให้ภาครัฐช่วยเหลือเรื่องทุนการศึกษา
ลูกสาวได้เรียนฟรีหน่อยให้มีทุนใช้จ่ายในการเรียน
และมีค่าใช้จ่ายในการเก็บตัวซ้อมกรีธา

อย่างไรก็ตามก็ยอมรับว่าภูมิใจในตัวลูกที่มีความอดทนต่อสู้
จนก้าวสู่นักกีฬาทีมชาติได้นะครับ
ด้านของนายกอบตปลาปากบอกว่ารู้สึกภูมิใจหลังทราบข่าวลูกหลานชาวอำเภอปลาปาก
เป็นคนเก่งมีความสามารถก็สร้างชื่อเสียงเป็นนักกีฬาทีมชาติ
แต่ทางครอบครัวนั้นไม่มีเงินเพียงพอสนับสนุนลูกเรียนหนังสือ
แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายในการเก็บตัวฝึกซ้อม
เนื่องจากนักกรีธาจะมีงบประมาณสนับสนุนน้อย

เรื่องต้นนั้นจะได้นำข้อมูลไปหาบรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
รวมถึงภาคเอกชนให้เข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือ
เพราะว่าเกรงว่าเด็กจะเสียโอกาสทางการศึกษาและทางกีฬาไปนะครับ
อบตเองจะเป็นส่วนหนึ่งในการประสานงานหาทางช่วยเหลือ
เนื่องจากอยู่ระหว่างจะต้องเข้ารับการศึกษาระดับปริญญาตรี

น้องเขาบอกจะพยายามคว้าเหรียญทองให้ได้ในการแข่งขันครั้งต่อไป
สมเป็นนักกีฬา ใช่ค่ะ